คุณกันหลังจากที่ไปตามไปตามเรื่องราวทางคดีเนี่ย
ทำไมสองเดือนมันมันเกิดอะไรขึ้น
จากที่สอบถามทางท่านภูมิกับเนี่ยมันอาจจะมีติดขัดเรื่องขั้นตอนนะครับ
ในส่วนของการ ประสานงานในเรื่องการที่จะหานักสังคมสงเคราะห์ต่างๆเนี่ย
มา สอบเด็กแต่แต่หลังจากที่ประสานไปเนี่ย
ท่านภูมิกับเขาก็เฮ้ย ให้ความใส่ใจนะเอาผมพูดตรงก็ให้ความใส่ใจ
ผมประสานผมรู้ตัวหมดแล้วครับเดี๋ยวผมจะให้มามอบตัว
นะมาอะไรอย่างเงี้ยวันนี้ ก็

เมื่อวานที่ สอนอหนองแขม ก็วันนี้ก็มามอบตัวเลย วันจันทร์ค่ะใช่ค่ะ

แต่ในกล้องวงจรปิดแม่ไปตามมาตั้งแต่วันเกิดเหตุยี่สิบสองเมษาป่ะ
หลังจากเกิดเหตุประมาณสองสามวันแม่ก็ไปตาม
ก็ไม่กี่วันเองมันก็เห็นชัดว่าเป็นใคร
ก็ไอ้เด็กพวกนี้มันก็อยู่แถวนั้นนั่นแหละ อุ้ยแหมผมก็ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นนะ ใช่ค่ะ
แม่หาแม้กระทั่งรายละเอียดเฟซบุ๊คชื่อนามสกุลแม่ตามหาหมดเลย

จนผ่านมาสองเดือนจนต้องให้คุณกันไปโรงพักเหรอ

อืม
เผื่อพี่ตำรวจมีอะไรจะบอกก็ผมก็ยินดีนะฮะ
อาจจะได้ บางทีประชาชนเขาก็เขาก็สับสนว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นสองเดือน
มันถึงไม่คืบพอมาร้องสื่อร้องเพจดังหรือว่าร้องมูลนิธิหรือว่าร้องคนที่เขาช่วยเหลือเคสต่าง
อย่างคุณกันที่เป็นจิตอาสาเนี่ยเออวันเดียวมันคืบอย่างเงี้ยใช่ไหม อ้าวมัน

ลงครับลงไปดู แล้วไปเจอเด็ก

ผมไปเนี่ยก็คืออยากให้ให้

ที่ก่อเหตุเนี่ยรู้ให้ตัดสินใจให้ดี

ไปตลอดชีวิต พ่อแม่จะ support ใน
รื่องของการหนีไปตลอดชีวิตหรือจะสอนให้ลูกรู้จักผิดชอบชั่วดีแล้วมามอบตัวซะ
นะผมก็ให้เขาเลือกสองทางแล้วจังหวะพอดี วันนั้นเมื่อวานเนี่ยไปเจอคนขับพอดี
สิ่งที่ผมเนี่ยช็อกคืออะไรรู้ไหม มีนักข่าวถามว่า อยากขอโทษอะไรเขาหน่อยไหม อะไรฮะ อืม
อันนี้ อยากขอโทษอะไรเขาหน่อยไหมตอบว่าอะไรรู้ไหมพี่ ผมพูดไม่เป็น ว่ายังไง
พ่อแม่ไม่เคยสอนให้พูดคำว่าขอโทษเหรอครับ
ผมต้องถามต่อว่าแล้วพ่อแม่เนี่ยให้เด็กอายุสิบสามเนี่ยขับรถมอไซค์ออกมาทำแบบนี้
ให้เอารถมอไซค์เนี่ยยึดไว้ตรวจสอบหน่อยถ้ามีความ
เกี่ยวข้องกับการกระทำความผิดเนี่ย เมื่อวานเนี่ยทางเจ้า อ่า
ที่ตำรวจท่านรองผู้การเนี่ยก็มารับทราบแล้วก็บอก
เออเออเดี๋ยวยินดีจะดำเนินการคือเรื่องนี้นะครับ ผมบอกเลย
ท่านอาจจะเก่งกับคนที่เขาไม่เคยสู้ท่าน
แต่วันนี้ไม่ใช่อะไรที่ท่านทำแล้วมันผิด
ต้องถูกดำเนินการทุกอย่าง
ผมพูดตรงนี้เลยต้องถูกดำเนินการทุกอย่าง
เพราะไม่งั้นทำไมรู้ไหมมันก็จะได้ใจแบบนี้
ถ้าทำแล้ว รอดไม่ถูกดำเนินการ อ่า
ก็ทำใหม่ได้ใจดูอย่างคำพูดว่าอะไร
เอาก็ไม่คิดว่าจะไปแจ้งความการที่พูดแบบนี้

ไม่ใช่เด็กในกลุ่มนั้นน่ะ ในกลุ่มนั้นนะคะ ใช่ค่ะ ในสามคนนี้เหรอ บอกกับแม่ตอนโทรมาเหรอหรือตอนไหน
มีมีคุยอยู่ค่ะมีพูดอยู่

ใช่ค่ะก็มีมีคนนึงที่ที่พูดออกมาแต่ว่าแม่ไม่ได้เอาออกมา
คือคือท่านผู้ชมครับหลังจากที่คุณกัน
แล้วก็ตำรวจลงพื้นที่ไปตามคดีเจอเด็กสิบสามใช่ไหมแล้ว
แล้วตำรวจเขาก็ให้สายสืบเนี่ยไปตามหาอีกสองคน
ไม่รู้ยังไงคือเขาสืบเก่งมากนะวันเดียวเนี่ย
นะแล้วมามอบตัววันนี้หมายถึงวันนี้เนี่ยเพราะว่าไปหาเมื่อวาน โดยทิ้งเบอร์โทรตำรวจเอาไว้ให้แต่บังเอิญเบอร์โทรที่ทิ้งไว้อะตำรวจให้เบอร์ผิด
ให้เบอร์แม่ แล้วใครโทรมาก่อนเลยนะแม่ กรใช่ไหมกรคนที่ฟันน้องนัทเนี่ยโทรมาก่อนเลยที่ฟันจนจมูกแหว่งเนี่ยโทรมา ก่อนเลย ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ และที่ถูก ใช่ค่ะ เอ่อคุณกรณ์ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับ แล้วก็ชมสดที่นี่ครับไทยรัฐทีวี